ความคืบหน้าและความเคลื่อนไหวคดีของคุณตังโมเนี่ย

วันนี้ครบสองสัปดาห์สิบสี่วันนะฮะ

ต้องแสดงความเสียใจต่อการจากไปของอาเอกสรพงษ์ชาตรีนะครับ
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราทราบข่าวว่าอาเอกสรพงษ์เนี่ย
อาการมะเร็งเนี่ยกำเริบ ล่าสุดวันนี้ ค่ะ
ทางครอบครัวได้แจ้งข่าวการเสียชีวิตของพระเอกชื่อดัง
พระเอกตลอดการของเมืองไทยนะครับอาเอกสรพงษ์ชาตรีด้วยวัยเจ็ดสิบเอ็ดปีนะครับ
เสียชีวิตลงอย่างสงบด้วยโรคมะเร็งเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
คือนี่เป็นการแจ้งข่าวจากทางครอบครัวแล้วก็เพจดาราภาพยนตร์เองก็โพสต์การแจ้งข่าวการสูญเสียเอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่าเอกสรพงศ์เสียชีวิตอย่างสงบ เมื่อ สิบห้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีวันนี้
ณห้องพักผู้ป่วยโรงพยาบาลบำรุงราช อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี
ล่าสุดจากการแจ้งข่าวจากทางครอบครัวเนี่ยบอกว่า จะมีพิธีรดน้ำศพศุกร์ที่สิบเอ็ดมีนาคมนี้นะครับ
เวลา สิบห้านาฬิกาที่วัดเทพศิรินทราวาส ศาลากลางน้ำนะครับ
ส่วนผลงานและประวัติของอาเอกสรพงศ์เนี่ยต้องบอกว่าเยอะแยะไปหมดเลย
ใช่ค่ะถ้าไล่เรียงไปตั้งแต่แรกสุดเลยเนี่ยนะคะ
คุณสรพงศ์เนี่ยจริงตอนที่อายุสิบเก้าปี
ได้มีโอกาสเจอกับหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล
แล้วก็มีการชักชวนกันให้มาอาศัยอยู่ที่วังละโวของพระเจ้าวรวงเธอพระองค์เจ้าอนุสรณ์มงคลาการ
แล้วก็เริ่มงานแสดงครั้งแรกเลยนะคะปี สองพันห้าร้อย
ตอนนั้นอาเอกเนี่ยเป็นแค่ตัวประกอบนะคะแล้วก็เป็นเด็กยกของในกองถ่ายละครด้วย
จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ สองปีต่อมา
ได้เล่นเป็นพระเอกเต็มตัวในผลงานภาพยนตร์จนโด่งดังค่ะ
โดยถ้าพูดถึงผลงานภาพยนตร์ของคุณสรพงษ์ชาตรีเนี่ย
มากกว่าห้าร้อยเรื่องนะคะครับนี่ยังไม่นับงานละครอีกเพียบเลยนะคะรางวัลเนี่ยโอ้โห
มีรางวัลตุ๊กตาทองครั้งแรกจากเรื่องชีวิตบัตรซบและสัตว์มนุษย์สองปีติดต่อกัน
มีรางวัลสุพรรณหงษ์สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมปี สองพันห้าร้อย
จากเรื่องถ้าเธอยังมีรัก ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก จากเรื่องมือปืน
แล้วก็ยังมีรางวัลด้านภาพยนตร์เนี่ยโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยจริงนะคะ
รางวัลพระราชทานพระสุรสวดี รางวัลภาพยนตร์แห่งชาติสุพรรณหงษ์
คมชัดลึกอวอร์ด สตาร์พิกซ์อวอร์ด รางวัลภาพยนตร์ไทยชมรมวิจารณ์บันเทิง
ถ้าให้รวมจริงเลยนะคะผลงานละครของอาเอกเนี่ยหนึ่งร้อยสิบสี่เรื่อง
ซีรีส์สามเรื่อง ผลงานภาพยนตร์ ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด เรื่องค่ะ
แล้วท่านเป็นศิลปินแห่งชาติด้วยนะฮะ สาขาศิลปะการแสดงเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ใช่ค่ะ
ใครเห็นก็คิดถึง วงการบันเทิงข่าวเศร้าติดติดกันเลยนะครับ ใช่ค่ะ
ชื่อเอกนะฮะก็มีชื่อที่ใช้ในการแสดงก็คือสรพงษ์ชาตรีนะครับ
เกิดเมื่อแปดธันวาคมสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามนะฮะ ผลงานในวงการบันเทิงก็นั่นแหละฮะ
เข้าวงการตั้งแต่อายุสิบเก้าปีนะครับ ได้พบกับหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล
ท่านก็ชักชวนให้มาอยู่ด้วยแล้วก็ทำงานการแสดงอย่างที่คุณอรัชพรบอก
คือช่วงหลังเนี่ยหลังจากที่อายุเริ่มมากขึ้น
เอกสรพงศ์มีงานบุญงานกุศลเยอะมากนะฮะ ค่ะ
สร้างวัดสร้างพระเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
จนช่วงสักห้าปีก่อนเนี่ย อาเอกสรพงศ์ตรวจพบมะเร็งที่ปอด
และได้ผ่าตัดเอาเนื้อร้ายที่ปอดข้างซ้ายออกไป สี่ถึงห้า นิ้ว

จนเมื่อมีนาคมปีที่แล้วนะครับ
มีนาคมสองห้าหกสี่อาเอกสรพงศ์
อาการมะเร็งเนี่ยกลับมากำเริบ
เชื้อมะเร็งกระจายไปยังส่วนต่างของร่างกาย
คือตอนนั้นเนี่ยทางครอบครัวเองก็ตกใจ

พี่ท็อปพี่ไทยเคยไปเยี่ยมอาเอก

เลยว่าแบบโอ้โหนี่รุนแรงขนาดนี้เลยเหรออาการ

ส่วนนี้พี่ท็อปพี่ไทยล่าสุดเนี่ยไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล

แต่ตอนนั้นไม่ใช่ว่ามะเร็งกำเริบนะ

ทานกล้วยน้ำว้าและสำลักกล้วยน้ำว้า

ภรรยาก็เลยรีบพามาโรงพยาบาล

เพราะว่าหายใจไม่ออกแต่ว่าก็มีเรื่องของอาการมะเร็งอยู่แล้ว

เราก็ทราบข่าวล่าสุดคืออาเอกสรพงศ์อยู่ที่โรงพยาบาล

ใช่ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราได้ข่าว
การจากไปของคุณสรพงษ์ชาตรีหรือว่าอาเอกเนี่ยนะคะ
จากคุณพรพิมลโคลิเซียมก็เป็นคนที่สนิทสนมกับคุณเอกสรพงศ์มากค่ะ
เป็นคนแรกนี่แหละที่ออกมาให้ข่าวอาการป่วย
ก็มีการพูดคุยผ่านทางโทรศัพท์นะคะ
บอกว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องรอทางท่านมุ้ยสรุปเกี่ยวกับการแถลงข่าว
การเสียชีวิตอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็เรื่องสถานที่จัดพิธีศพก็คือที่วัดเทพศิรินนะคะ
เดี๋ยวลองฟังเสียงซะหน่อยนะคะ เดี๋ยวต้องรอรอหม่อมอะนะรอหม่อมท่านมุ้ยอะนะ อืมค่ะ
รอหม่อมท่านนุ้ยจ้ะน้องจ๋าเพราะว่าเขากำลังคงจะ
เสียใจกันอยู่ยังไม่ได้เคลียร์อะไรกันเลยเพิ่งจะสวดเป็นพรุ่งนี้อาจารย์น้องจ๋าทุกท่านก็ไปได้หมดคนของประชาชนอะนะเอกอะ ทุกท่านก็ไปได้หมดเลยคนของ ค่ะค่ะ
ชาชน พระเอกก็เป็นพระเอกจริงๆอะเขาเป็นคนดีอยู่แล้วเธอ เป็นเป็นเป็นนักแสดงที่เป็นน่าจะเป็นตัวอย่างหรือเยี่ยงอย่างที่ดี ความรับผิดชอบ
ความสูญเสียครั้งนี้เนี่ยนับเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ของวงการบันเทิงเหมือนกันนะคะ
อย่างที่บอกว่าอาเอกเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงด้วย
บรรดานักแสดงหลายคนก็ออกมาโพสต์ไว้อาลัยนะคะ
คนแรกเลยมีคุณเกรทวรินทรค่ะก็ลงรูปหมู่รวมนักแสดงในเรื่องที่อาเอกร่วมแสดงด้วยนะคะ
แล้วก็เขียนข้อความบอกว่าเพิ่งรู้ข่าวอาเอกเคยร่วมงานกับอาเรื่องปีแก้วนางหงอาเท่มากๆขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยครับ
หลังจากนั้นก็คือคุณจตุรงโพธารามค่ะก็ลงภาพสมัยอาเอกยังหนุ่มนะคะ
แล้วก็เขียนข้อความต่อการจักรไป
เขาบอกว่าเป็นผู้ชายที่น่าเคารพกราบไหว้ครับ

ก็เขียนทั้งขอบคุณแล้วก็การกราบลา

คุณหลุยสก๊อตคุณนุ่นระมิดาด้วย
คุณอาร์ตพระสุทธิ์นี่ลงมาเป็นคลิปวีดีโอเลยนะคะ
เป็นคลิปผลงานละครที่ครั้งหนึ่งเนี่ยได้เคยร่วมแสดงกับอาเอกสรพงษ์ชาตรีค่ะ
คุณบอลเชิญยิ้มเองก็ลงข้อความเหมือนกัน
ก็เป็นการขอบคุณในเรื่องของการสั่งสอนในฐานะรุ่นพี่ในวงการนะคะ
แล้วก็เป็นการเหมือนกับกราบลา
แล้วก็ล่าสุดก็มีคุณแท็กพารันยูก็ลงภาพอาลัย
ก็ต้องแสดงความเสียใจต่อการจากไปของอาเอกสรพงศ์ด้วยนะฮะ